ช่วงนี้ตามคดีคุณแตงโมกันต่อ
อายการจังหวัดนนทบุรีได้มีคำสั่งนะคะ
เลื่อนคำสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหกคนในคดีนี้ออกไปก่อน
เพราะว่าอยู่ในระหว่างการพิจารณาของอายการภาคหนึ่ง
ขณะที่ผู้ต้องหาทั้งหมดนะคะได้มารายงานตัว
แล้วก็รับคำสั่งในครั้งต่อไป
นี่เป็นภาพเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
ผู้ต้องหาหกคนในคดีนี้นะคะปตนุพัฒน์กระติกอิสริน
แซนวิสาพัฒน์โรเบิร์ตภัยบูลจ๊อปนิทัศน์
แล้วก็ในพีมหรือว่าในเอ็มที่เป็นกุญสือนะคะ
เดินทางมาตามที่อายการนัดเพื่อรายงานตัว
รับทราบคำสั่งเลื่อนนัดฟังคดี

นางสาวสุภาพรนิปวนิษฐ์หรืออายการดาว
พนักงานอายการจังหวัดนนทบุรี
ซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบคดีของคุณแตงโมเนี่ยนะคะ
บอกว่าผู้ต้องหาในคดีทั้งหกคน
เดินทางมาพบอายการตามนัดเพื่อรายงานตัว
แล้วก็เซ็นรับทราบการเลื่อนนัดฟังคำสั่งคดีเป็นเดือนหน้านะคะ
เพราะว่าทางอายการจังหวัดนนทบุรี

แล้วก็ส่งสำนวนคดีสิบแปดแฟม
มีความเห็นในคดีอีกหนึ่งร้อยสองหน้า

เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม

ซึ่งก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการนัดฟังคำสั่งอีกครั้งหนึ่ง
ก็บอกว่าการเลื่อนฟังคำสั่งคดี
ไม่เกี่ยวกับการที่นายอัจฉริยะ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ร้องขอความเป็นธรรมต่ออายการสูงสุดนะคะ
ไม่ได้เกิดจากประเด็นนี้ไม่ได้เกี่ยวกันค่ะ
คือการเลื่อนครั้งนี้ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับ
ที่มีกรณีบุคคลภายนอกร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
คือคดีนี้มีการร้องขอความเป็นธรรมกัน

แต่ว่าถามว่าถ้ามีประเด็นเลื่อน

เป็นการเลื่อนเนื่องจากระยะเวลาที่เราส่ง
ก็คือส่งไปเมื่อสองวันที่แล้ว
แล้วสำนวนจำนวนที่ส่งไปเนี่ย

แต่เราสอบเพิ่มอีกสิบแฟมนะคะ
รวมเป็นสิบแปดแฟ้มก็ต้องก็ต้องต้องใช้เวลาค่ะ

นี่แหละค่ะก็มาเจอกับสื่อมวลชนนะคะ
กระติกกับแซนให้สัมภาษณ์บอกไม่กังวล
ที่มีการเลื่อนนัดฟังคำสั่ง
เพราะว่าทราบดีว่าสำนวนมีข้อมูลอยู่มาก
ส่วนเรื่องที่มีการเอาภาพของคุณแตงโม

กติกบอกว่าเป็นเรื่องกระบวนการทางกฎหมาย

สืบสวนดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้อง

ที่แม่ของคุณตังโมกล่าวอ้างตั้งแต่แรกนะคะ
แล้วก็บอกว่ายอมรับว่าตกใจมาก
ที่แม่ออกมายอมรับว่าเป็นคนส่งมือถือให้กับบังแจ๊ก
ซึ่งการส่งภาพลับมาให้คนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ
โทรศัพท์เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลต้องให้เกียรติเจ้าของ
แล้วก็ไม่กังวลที่ทนายเดชาบอกว่าในโทรศัพท์ของแตงโมนั้น
มีภาพลับบุคคลอื่นสามสิบภาพ
เธอมองว่าเรื่องนี้นอกประเด็นอยากจะให้มองเรื่องคดีมากกว่าค่ะ
ให้ทุกคนไปโฟกัสตรงที่คดี อันนี้มันเริ่มไปยุ่มย่ามกับเรื่องส่วนตัวหรือว่าอะไรที่มันนอกเหนือจากคดีนี้แล้วอะ ติ๊กรู้สึกว่าเราควรให้เกียรติผู้เสียชีวิตด้วยเราไม่รู้หรอกว่าในนั้นอะเขาจะคุยอะไรกับใครเรามันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะคุยอะไรกับใครก็ได้
ซึ่งสามสิบภาพนั้นอาจจะเป็นภาพนักการเมืองอะไรที่บอกมา

เราไม่สามารถยืนยันข้อได้จริงได้เพราะว่าเราไม่ได้เห็นกับตา
เรื่องอะไรพวกนี้ที่มันเริ่มมีเข้ามา
มันนอกเหนือจากเรื่องบนเรือแล้วไหม
ถูกไหมเรามาเซฟโมกันเรามาหาความยุติธรรมให้โม
หรือว่าเรามาทำร้ายโมกันแน่

ก็คือที่บอกว่าแม่จะฟ้องคนบนเรือสองร้อยล้านบาทนะคะ
เรื่องนี้กระติกบอกว่าเป็นสิทธิ์ในการฟ้อง

ส่วนที่ในอัจฉริยะบอกว่ามีหลักฐานว่าเป็นการฆาตกรรม
ก็ขอให้เอาออกมาเปิดเผยได้เลยนะคะ
ขณะที่แซนที่อยู่ข้างนะคะยืนยัน
เหมือนเดิมบอกว่าแตงโมตกที่ท้ายเรือจริง
ไม่เข้าใจว่าทำไมนายอัจฉริยะจึงคิดว่าแตงโมตกจากหัวเรือ
แล้วก็ยอมรับบอกว่าบังแจ๊กโทรมาหา
แต่พอรู้ว่าปลายสายคือบังแจ๊กก็วางสายทันทีไม่ได้คุยต่อค่ะ
ขณะที่ทางคุณแม่คุณแตงโมวันนี้ ได้แถลงแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับคืออย่างที่ทราบเมื่อวาน
นายเดชาบอกว่าขอกราบลาพระมารดา

วันนี้คุณแม่คุณแตงโมแถลงเปิดตัวทีมทำคดีคุณแตงโมชุดใหม่แล้วนะฮะ
ซึ่งคุณแม่ระหว่างการแถลงนี่ก็ร้องไห้แล้วครับ
คุณแม่พนิดานะฮะร้องไห้ก่อนจะเปิดใจ
บอกตอนนี้มอบหมายให้คุณมงคลกิจหรือว่าสสเต้กับคุณอัจฉริยะ

พร้อมกับเปิดตัวทนายจากชมรม
ช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมของนายอัจฉริยะ
แล้วก็แต่งตั้งทนายเป็นโคศกส่วนตัวด้วย

ก่อนออกมาเนี่ยคุณแม่บอกน้องโมว่าคุณแม่
ออกมาทำงานให้ลูกนะ ลูกก็ต้องช่วย
คุณแม่ด้วย ว่าคุณแม่ คือมันเป็นงานใหญ่แล้วอะมันไม่ใช่ทนายคนเดียว
แล้วมันเป็นหลักเป็นทีมแล้วอะเป็น
ดับชาติ น้องก็ต้องเชื่อใจคุณแม่ด้วยว่าคุณแม่จะ
ทำงานให้น้องจริงๆ ซึ่งคุณแม่ก็ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ว่า จะสำเร็จ แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย

ทางทนายเดชายังพูดคุยกันเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมไหมคะคุณแม่
เป็นเพื่อนกัน แต่แกก็ชอบแขวะคุณแม่
คุณอัจฉริยะบอกว่าการรวมทีมมาช่วยคดีคุณแตงโมในครั้งนี้
มีผู้เชี่ยวชาญหลายด้านมาร่วมด้วยนะครับ
แม้แต่การยื่นฟ้องเนี่ยเดี๋ยวจะมีอดีตอายการระดับสูงเนี่ยมาช่วยด้วย
พฤษภาคมนี้จะส่งโดรนใต้น้ำไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
แม้ว่าเรื่องจะผ่านมาสามเดือนแล้ว
แล้วสัปดาห์หน้าจะดำเนินคดีกับพยานสำคัญจากฝั่งของตำรวจด้วย
เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของพยานเท็จ
เขาเรียกพยานปรุงแต่ง พยานที่ที่มาเป็นพยานที่ปั้นขึ้นมา
แล้วก็ไม่ได้ รู้เห็นเหตุการณ์จริงนะครับ
คนเหล่านี้ ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
พี่อาร์ตครับจากช่องสามนะครับ

ผ่านมานานละสามเดือนจะเจออะไรไหมครับ?
วันนั้นผมก็จะมีพยานมาชี้จุดให้ นะครับว่าเขาทิ้งอะไรไว้ที่ไหนบ้างนะ
ส่วนสสเต้มงคลกิจนะครับบอกว่าการรวมทีมกันเพื่อต่อสู้ในคดีคุณแตงโมเนี่ย
ก็เพื่อสู้กับอำนาจที่มองไม่เห็นและจะมาทำให้คดีนี้ได้รับความเป็นธรรม
ซึ่งมาช่วยพี่น้องประชาชนที่เขาไม่มีปัญญาที่จะสู้กับคนรวย
ไม่มีปัญญาจะสู้กับนักการเมือง หรือไม่มีปัญญาจะสู้กับคนที่มีอิทธิพล เป็นต้น
เพราะลำพังเนี่ยถ้าคนจนเนี่ยสู้กับจนคงไม่มีปัญหาหรอก
ถ้าคนจนสู้กับคนรวยเนี่ย มีปัญหาแน่ๆ
หลังจากแถลงข่าวเรื่องราวต่างในวันนี้เสร็จนะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามคุณแม่เมื่อคืนนี้ไปทานข้าวกับพี่เต้
เห็นร้องเพลงตั้งหลายเพลงแม่บอกโอ้โหจำไม่ได้ร้องเพลงอะไรบ้าง
แต่เอาเป็นว่าวันนี้ก็เลยร้องเพลงใต้ร่มมรุลี ให้กับผู้สื่อข่าวฟัง
เป็นการบอกถึงความรู้สึกที่อยู่ภายในจิตใจ
ขอย้ำว่ายังรักแล้วก็คิดถึงลูกสาวเสมอ
เดี๋ยวไปฟังต่อในนิวโชว์นะคะ คุณวราพรจะให้คะแนนแม่ไว้ไหม ให้กี่ เปอร์เซ็นต์ โอ้คุณแม่ เขานักร้องระดับเพชรนะ นะเราไม่กล้าให้คะแนนเลยค่ะ นี่ค่ะ อ่า